ครับคุณผู้ชมครับมีอุบัติเหตุนะฮะให้ติดตามกันนะครับ
มีอยู่สองเหตุการณ์ที่ราชบุรีเนี่ยนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับไปดูภาพเหตุการณ์กันฮะ
คุณผู้ชมครับที่บริเวณสี่แยกแห่งนี้นะครับ
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเนี่ยฮะ ทางมอเตอร์ไซค์ที่ออกไปครับ ชนรถบรรทุกพ่วงนะฮะทีนี้
ทางผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงหนึ่งคนครับชื่อว่าคุณประทุมอายุหกสิบสามปี
ซ้อนท้ายมาเสียชีวิตในที่เกิด
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บก็คือเป็นคนขับขี่นี่นะครับ
คุณจุธามาศอายุสี่สิบหกปีเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถพ่วงเองก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ตรวจสอบวงจรปิดนั้น คือตามข้อมูลเขาบอกว่า
มอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตนะครับจอดติดไฟแดง
แล้วก็ออกตัวไปอย่างรวดเร็ว และถ้าไปดูดีดีสัญญาณไฟเนี่ย
ยังเป็นไฟแดงนะฮะหลังจากนั้นไปโดนที่บริเวณ ด้านข้าง
บริเวณท้ายรถพ่วงนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ได้ทำบันทึกที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจยึดรถบรรทุกพ่วงนั้น
ไปตรวจสอบนะครับมีเหตุการณ์ครับที่นครราชศรีมานะฮะ
อันนี้เป็นรถที่อยู่เลนซ้ายสุดแล้วก็ปาดครับ
เพื่อที่จะกลับรถนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันฮะ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยอันนี้อันนี้อันเก่านะอันแรกเนี่ยนะครับ
อันนี้อันแรกอันนี้ที่โคราชนะที่บอกนะครับ
ขับมาอยู่ดีครับมีกล้องหน้ารถบันทึกนะแล้วก็เนี่ย
อยู่ดีก็กลับรถเลย นะครับ อืม มัน สามเลนเลยนะ
ใช่เจ้าของคลิปเข้ามากันสี่คนครับยังดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ไม่มีใครเจ็บหนักนะครับแต่ว่าเนี่ยครับมาเจอรถกลับรถแบบนี้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ นะครับดูดิมาทางตรงปกติ
ก็ขับมาปกติดีนะครับ ระวังอันตรายด้วยนะฮะ